นี่เหตุการณ์นี้นะคะผู้หญิงนอนหลับอยู่ในห้องพักแล้วก็สะดุ้งตื่นกลางดึกเลยค่ะ
ที่ตื่นไม่ใช่เพราะนาฬิกาปลุกแต่เพราะเป็นผู้ชายบุกงัดเข้ามาในห้องค่ะ
ผู้ชายคนนี้นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะที่เข้ามานี่ดูทรงคงเป็นผู้เช่า
แต่เปล่าค่ะนี่เป็นมิจฉาชีพนี่เขาถือของเหมือนกับเขาอยู่ในหอนี้เลยนะคุณ

สัญลักษณ์คือไม่ใช่สัญลักษณ์สิเนี่ยเห็นเห็นท้ายทอยเขาไหม

ทอยเขาเหมือนกับมีรอยสักอยู่ตรงท้ายทอยอันนี้เป็นจุดที่สังเกตได้
ผู้ชายคนนี้ผอมสูงประมาณสักร้อยหกสิบกว่านี่แหละค่ะ
ถือของไปมาอยู่ตรงหอพักนี้ ซึ่งหอนี้มันเป็นตึกสามชั้นอยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะ
เจ้าของหอเขาบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกมางัดห้องพักแล้วก็เข้าไปห้องของผู้เช่าเป็นผู้หญิง
อยู่ที่ชั้นสองจะข่มขืนนะ

แล้วก็หนีมาค่ะส่วนคนร้ายเนี่ยก็หนีไปเหมือนกัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเกือบตีห้าของวันที่หนึ่งที่ผ่านมา

ใช่แล้วตำรวจตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หาเบาะแสสิว่าผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยตอนตีสี่สิบแปดนาทีเอามาทำอะไรยังไงบ้าง
ฝั่งผู้เสียหายผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติน่ะอยู่กับเพื่อนสองคน
ทีนี้ตอนตีสองอะเพื่อนออกไปกับแฟน พอมาตอนตีสี่กว่าเฮ้ย มันมีใครมานอน
แบบเหมือนกับมาแตะตัวมากอดตัวยังคิดอยู่แล้วเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แต่คิดอีกทีนึงเฮ้ยเพื่อนไม่เคยมานอนกอดฉันนี่หว่า
หันไปมองหน้าไม่ใช่เพื่อนแล้วแหละ
แล้วไอ้ฝั่งผู้ชายคนนั้นมันพยายามจะข่มขืน

ใช่ไงงัดห้องเข้าไปแต่เธอมีสติค่ะตั้งสติแล้วบอกกับมันว่าไงรู้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ป่ะปวดฉี่
แล้วก็เปิดไฟทีนี้เห็นหน้าคนร้ายเลย
และฝั่งคนร้ายพอมันเห็นว่าเปิดไฟแล้วไงมันก็วิ่งหนีมาสิคะ
ผู้กำกับสพหัดใหญ่บอกว่าสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
คือสอบปากคำฝั่งน้องผู้หญิงผู้เสียหายแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตามซิ
เนี่ยผู้ชายที่มีรอยสักตรงท้ายทอยด้านหลังแบบนี้
แล้ววงจรปิดชัดเจนนะรู้ลักษณะรู้จุดเด่นของผู้ชายคนนี้แล้ว
คุณผู้ชมเดาซิจับได้หรือยัง

ตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วจับได้ค่ะ
นายสัตยาเพราพงพันธ์

อยู่ด้านหลังเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่อลูกชิ้นค่ะ

ใช่แล้วพฤติกรรมเนี่ยน่าอะไรดีล่ะคุณ

ก็คุมตัวมาเพราะว่าดูจากรอยสักนี่แหละ
รอยสักนี้มันคุ้นเหมือนกับคนไปก่อเหตุ

ม่วงไม่ม่วงม่วงจ้ะเบื้องต้นก็แจ้งสามข้อหาค่ะก็คือเรื่อง
พยาเรื่องอนาจารโดยการขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็แน่นอนต้องโดนอยู่แล้วเข้ามาตีสี่กว่าขนาดนี้ บุกรุกเคหสถานยามวิกาลเดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวฝากขังศาลจังหวัดสงขลาต่อไปนะคะ ครับ ครับอืม